มาปั้นเด็กไทยให้เป็นนักออกแบบบรรจุภัณฑ์สินค้าโอท็อป
เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจชุมชนของประเทศไทย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
นักศึกษาจากสองมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
รับการถ่ายทอดความรู้ด้านศิลปะและการออกแบบ
จากนักออกแบบมืออาชีพบริษัทคาราสประเทศญี่ปุ่น
ที่มีชื่อเสียงด้านการทำแอนิเมชั่น
นายชิสนุชานักศึกษาชั้นปีที่
สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย
และการสร้างภาพเคลื่อนไหวมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
เพื่อต้องการต่อยอดในสายวิชา
เพื่อออกแบบแพ็คเกจจิ้งในอนาคต
อยากได้ เทคนิคทางด้านแบบ
เขาเรียกว่าการใช้โปรแกรมด้วยครับ
เพราะว่าส่วนตัวผมก็ใช้โปรแกรมไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
เพิ่งใช้มาไม่ปีที่แล้วเองครับผมก็
ถ้าได้ความรู้ทางด้านนี้ก็จะดีมากครับ
ผมว่ามันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างครับ
หรือไม่ก็แบบ packaging ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าจะมี ก็ มันเอามาใช้ได้หมดในสื่อครับผมผมว่ามันก็ก็ได้
ได้ดีครับดี เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โครงการค่ายศิลปะโตโยต้าได้เริ่มโครงการจากโรงเรียนจิตรลดาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สู่ระดับอุดมศึกษา
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้นักศึกษาสามารถพัฒนาการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับสินค้าโอท็อปในชุมชน
เพื่อเพิ่มมูลค่าและความน่าสนใจให้กับสินค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกเหนือจากที่เราจะไปทำกับโรงเรียนต่างๆในพระราชูปถัมภ์แล้ว
เราก็ยังเล็งเห็นว่าทางงานทางด้านดีไซน์
มันน่าจะมีคุณประโยชน์กับ สินค้าในประเทศไทย
เราก็เลยมีความคิดร่วมกับทางผู้แทนจำหน่ายของเราในการที่จะนำเอาองค์ความรู้ตรง
ผู้ผลิตสินค้าโอท็อปในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ทั้งนี้ก็เพื่อให้ มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ของสินค้าโอท็อปให้เราดีๆยิ่งขึ้นไป
และในเดือนมีนาคมนี้จะสานต่อโครงการนำร่องแห่งที่สองที่จังหวัดขอนแก่น
ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับรากฐานของเศรษฐกิจไทยได้อย่างยั่งยืนค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี รายงาน